ปูพงศิษย์ดึงสติแก๊งโจห้าวยามอลิ
ต้องยอมรับว่าวงดนตรีหรือศิลปินที่
ที่เล่นเมื่อไหร่แล้วมีคนตีกันต้องยอมรับ
คือไม่ใช่ศิลปินไม่ดีนะแต่ไม่รู้ทำไม
อืมคาราบาลใช่เสกโลโซครับและพี่ปูพงศิษย์นะครับพี่ปูบอกว่า
เพิ่งเล่นสองเพลงนะจะเอายังไงลองฟังดูครับ
เล่นให้ให้ครบครบเวลาที่พี่จ้างผมมา แต่ถ้าดู ดูไม่ปลอดภัยก็ก็จะเลิกเร็ว แล้วแต่พี่ แล้วแต่พี่นะครับ พาพี่ๆทั้งหลายเราจะไปปาเลสไตน์
เพื่อชีวิตรุ่นใหญ่ปูพงศิษย์คัมภีร์

ขึ้นเวทีนี้ร้องได้สองเพลงข้างล่างมันใส่กันแล้ว

พี่ปูบอกว่าไม่เป็นไรนะ

เพิ่งร้องสองเพลง ถ้าไม่ปลอดภัยก็แค่เลิก
เมื่อกี้กำลังจะขึ้นเพลงเด็กชายรามี่เลย
อ๋อเหรอ เราจะไปปาเลสไตน์กัน
โอ้โหนี่นี่แฟนพันธ์แท้
แต่เขาเตือนก่อนใช่ไหม จ้างพี่จ้างผมมาแล้วแต่พี่แล้ว กัน เออ เออ
นี่แหละครับนี่คืองานเขาเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตนะครับ
คอนเสิร์ตแห่งหนึ่งในอำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์
ร้องได้แค่สองเพลงข้างล่างมันตีกันแล้ว
พี่ปูหยุดร้องนะขออย่ามีเรื่องกัน
ถ้ามีเรื่องเนี่ยเกิดความไม่ปลอดภัยจะยุติการแสดงทันทีนะ
แฟนเพลงคนหนึ่งหันไปเลยตะโกนตะโกนหันไปทางไอ้พวกตีกัน
อย่าเพิ่งเลิกสองเพลงเองเว้ยนี่ นะครับ
โอ้โหจากนั้นแก๊งวัยรุ่นสงบครับสงบครับ
ไม่ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายใดนะฮะไม่วิวาดกันอีก
พี่ปูแสดงต่อเพลงอะไรนะ
เด็กชายรามี่ อ่านี่ฮะคลิปนี้แฟนบอลเอ้ยไม่ใช่แฟนบอล
ไปไปบอลได้ยังไงแฟนเพลงที่อยู่ในเหตุการณ์
นำมาโพสต์ข้อความระบุว่าสองเพลงเองอย่าเพิ่ง
ก่อนหน้านี้พี่ปูพงศิษย์เคยให้สัมภาษณ์สื่อไว้ว่า
เคยคิดจะเลิกร้องเพลงนะแขวนไมค์เลยนะ

แกกลุ้มขนาดไหนอะ แกกลุ้มขนาดไหนเพราะรู้สึกแย่ เออ

ในการแสดงของพี่ปูพงศิษย์คัมภีร์ครับ